เรามาดูเรื่องความหวังกันหน่อยคุณผู้ชม

ไปที่ สารเจ้าแม่หงแม่นางนะฮะที่ใต้ต้นตะเคียนยักษ์ต้นนี้นะครับ
ขนาดสิบคนโอบอายุกว่าสี่ร้อยปี
ที่วัดหงษ์ตำบลย่านยาวอำเภอเมืองที่พิจิตรนะฮะ
ชาวบ้านก็เนี่ยไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบจากเจ้าแม่ตะเคียนสองพี่น้องครับ
นำแป้งไปทาถูทาถูรูปไลค์ส่องหาเลขหาโชคก็ว่ากันไป
ตามคนต้นตะเคียนกันมาเยอะแยะมากมายนะฮะ

เราก็เลยไม่ได้มาเพราะว่าคนที่เขาเห็นเขาไม่บอกนะฮะ
วัชกรวัดหงษ์บอกว่าต้นตะเคียนต้นนี้นะ
มีมาตั้งแต่สมัยอายุทยา

พยพมาตั้งรกรากที่วัดหงษ์หรือชื่อเดิมวัดหงษ์นะฮะ
แล้วก็ตั้งสารศักระแม่โหงแม่นางตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน
เป็นที่ยึดเหนียวจิตใจใครมาขออะไรก็สมหวังเสมอ
คุณผู้ชมอยากเห็นต้องไปถูเอง เรามองไม่เห็นครับนะฮะเอาไปต่ออีกที่หนึ่ง ใช่ค่ะ
ที่ชายนาฏกันหน่อยนี่ก็จะมีบรรดาลูกศิษย์ลูกหาของพระครูปฐุมชัยกิจ
หรือว่าหลวงปู่นะเจ้าอาวาสวัดปฐุมธานรามวัดหนองบัว
อยู่ที่อำเภอวัดสิงห์นะฮะทยอยไปกราบสรีระสังขารของหลวงปู่
เป็นครั้งสุดท้ายหลังจากหลวงปู่นั้นละสังขารด้วยวัยหนึ่งร้อยสามปี
ตอนตีห้าครึ่งของวันนี้ด้วยโรคฉลานะฮะ
แล้วก็จะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพในช่วงบ่ายวันพรุ่งนี้
แล้วก็กำหนดสวดพระอภิษฐรรมหนึ่งร้อยวันครับ
หลวงปู่นั้นนั้นเกิดวันที่หกมีนาคมสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้าครับ
อุปสมบทจำพรรษาที่วัดปฐุมธาราม
มีความชำนาญเรื่องการใช้สมุนไพรรักษาโรคและวิทยาอาคมต่าง
เลขยันพันคาถาแล้วก็มีวัตถุมงคลให้ลูกศิษย์บูชามากมาย
ศิษย์ก็เดี๋ยวจะเอาวันเดือนปีเกิดของหลวงปู่ไปเสี่ยงโชค